ทีนี้จากอินทราสแควร์ขยับมาศาลอาญากรุงเทพใต้หน่อย
มันมีเหตุการณ์ชุลมุนวุ่นวายสิ
คือทางกลุ่มทะลุวังบุ้งกับหยก
ใช่หยกเขาจะปีนรั้วศาล
เดี๋ยวนะสารนะ

แล้วจังหวะนั้นรอปภมามาห้าม
ก็เลยเกิดการปะทะกันบุ้งกับรอปภ.

มึงเป็นผู้พิพากษาเหรอ โอ้โห

ก็มีการแบบว่ามีการตีไป
นี่แหละมันเป็นภาพที่ในโซเชียลเขาก็แชร์กันด้วยคุณผู้ชม

คือรปภของศาลเองก็พยายามที่จะห้ามทั้งสองฝ่ายนะ
เพราะว่าฝั่งหนึ่งเป็นฝั่งจริงฝั่งเป็นฝั่งตำรวจนะที่ถือดิ้วกระบองอยู่อะค่ะ
แล้วก็มีรอปภของศาลไปจะจะห้ามด้วย
ทีนี้คุณผู้ชมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
บุ้งทะลุวังแล้วก็เตะเข้าใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจ
แล้วมันมีช็อตที่บุ้งตะโกนด่า
บอกว่าไม่ต้องยุ่งแต่ว่าไม่ใช่คำว่ายุ่ง
ยกแขนซ้ายให้ดูใช่ไหม เออ ให้ดูเลือดใช่ไหม
เจ้าหน้าที่บอกว่าทำแบบนี้มันเข้าข่ายละเมิดอำนาจศาลนะ
บุ้งก็โวยวายรู้ได้ไงสารตัดสินแล้วเหรอ
อันนี้เกิดขึ้นสายเมื่อวานค่ะที่ศาลอาญากรุงเทพใต้
แล้วล่าสุดบุ้งเขาบอกแบบนี้
เขาบอกว่ากลุ่มเธอน่ะไปติดตามการตัดสินคดี
ของนายสหรัฐสุขคำล่าอดีตสามเณรโฟก
แล้วก็เกิดเหตุการณ์ตอนที่เกิดเหตุน่ะ
ตอนนั้นอยู่นอกศาลแต่ว่าหยกปีนรั้วเข้าไป
เจ้าหน้าที่ก็เลยดึงแขนก่อนปล่อยตัว
แล้วจริงหยกก็แค่จะปีนรั้วไป
เพื่อคุยกับโป๊กเขาบอกแบบนี้
ก็เลยทีนี้พอบุ้งเห็นนะบุ้งก็เลยไปสอบถาม

แล้วอีกฝ่ายนึงกลับมาทำร้าย
บุ้งก็เลยโมโหบุ้งก็เลยเตะกลับไป

จนได้แผลแตกเย็บสี่เข็ม
คืออย่างนี้นะครับผมต้องนำเรียนนิดนึงคุณผู้ชม
เมื่อกี้ที่เบิร์ตพูดตั้งแต่ต้นรายการแล้วว่า อืม
รั้วศาลไม่ใช่รั้วโรงเรียน ต่อให้คุณจะปีนไปบอกว่าเพื่อถามแค่นั้นไม่ได้ครับ รั้วศาลไม่ปีนไม่ได้ครับ ค่ะอืม อืม อืม
นี่ไม่ใช่กรณีนี้ใครก็ไปปีนแล้วก็ไปทำอะไรที่มันดูแล้วนะครับจะไม่เรียบร้อย
ผมใช้คำนี้กันจะไม่เรียบร้อยไม่ได้ครับคือต้องรู้ด้วยว่าที่นั่นคือที่ไหน
แล้วอีกอย่างหนึ่งคือเมื่อวานก็ไม่ใช่วันหยุดราชการคือจริงประตูรั้วศาลก็เปิดอยู่
จริงก็ อืมทีนี้ทางรปภศาลอาญากรุงเทพใต้เนี่ย เดินเข้าประตู
ก็บอกนะคะบอกว่ามีเยาวชนหญิงนำมาปีนตรงรั้วสารตรงนี้เข้ามาตรงจุดคุมตัวผู้ต้องหา
ก็เลยไปแจ้งให้หยุดกระทำเพราะว่าทำแบบนี้มันเข้าข่ายบุกรุกละเมิดอำนาจศาล
อีกฝ่ายไม่ฟังก็เลยต้องแจ้งตำรวจศาลให้มาระงับเหตุ
แล้วหลังจากนั้นก็คือเป็นผู้หญิงคนหนึ่งก็หมายถึงบุ้งนี่แหละค่ะ
กระชากคอตำรวจศาลจนมันเกิดเหตุการณ์ในคลิป
ทีนี้ฟังไปแล้วดูทางสำนักงานศาลยุติธรรมหน่อยค่ะ
ออกเป็นหนังสือแถลงการมาเลย
บอกว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดจากเยาวชนปีนรั้วเข้ามาในพื้นที่ศาล
แล้วตำรวจศาลก็มีหน้าที่ต้องรักษาความสงบเรียบร้อย
ในบริเวณศาลตามหลักสากล
ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็จะมีการดำเนินการตามข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น
แล้วมีกล้องวงจรปิดบันทึกเอาไว้เป็นหลักฐานทั้งหมด ครับ
ขึ้นไปตรงรั้วแล้วบุ้งเข้าไปเพราะว่าหยกปีนขึ้นไปเจ้าหน้าที่มาเตือนบุ้งเข้า